คุณผู้ชมครับไปต่อที่เหตุการณ์ที่ภาคใต้ที่สงขราครับ
หลังจากเหตุการณ์นี้มีการไปก่อเหตุจักรยานยนต์บอมขึ้นนะครับ
ที่อำเภอสบาย้อยส่งผลให้มีคนเจ็บสิบราย
ล่าสุดนั้นพบว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นกลุ่ม
เป็นสมาชิกกลุ่มก่อความรุนแรงในพื้นที่ระดับปฏิบัติการ

เตรียมรวบรวมหลักฐานเพื่อออกหมายจับนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ความคืบหน้าเรื่องนี้หลังจากที่มีกลุ่มคนร้ายใช้รถจักรยานยนต์
ประกอบระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนักห้ากิโลกรัม
ไปจอดทิ้งไว้ใกล้กับสารทวดสบาย้อยถนนสายบ้านโหนดสบาย้อยใน
พื้นที่หมู่สองตำบลสบาย้อยอำเภอสบาย้อยที่สงขรา
แล้วก็ไปกดชนวนระเบิดด้วยวิทยุสื่อสารครับ
ทำให้นายเจษฎากรศรีจันทร์ประหลัดอำเภอสบาย้อย
พร้อมกับอาสาสมัครฝ่ายปกครองผู้ปกครองนักเรียนบาดเจ็บไปสิบคนนะครับ
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ต่อมาเนี่ยมีการไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบ
แสคนร้ายเป็นชายหนึ่งคนครับ
แต่งตัวคล้ายกับคนเลี้ยงวัวชน
ต่อเต่างองูห้าสี่ศูนย์สงขรา
ที่มีชาวบ้านเขาเคยไปแจ้งความรถหายเอาไว้ที่สพจนะเมื่อปี สองพันห้าร้อย
นี่ในภาพนี้นะฮะไปจอดทิ้งเอาไว้แล้วชายอีกคนนึงก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามไปรับ
แล้วก็หลบหนีไปก่อนที่จะเกิดเหตุระเบิดขึ้นมาครับ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านความมั่นคงและชุดสืบสวนสภสบาย้อย
แกะรอยจากภาพของกล้องวงจรปิดแล้วก็สืบสวนสอบสวนพยานแวดล้อมทั้งหมด
ตอนนี้รู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วหนึ่งคน
นี่ฮะตามที่ขึ้นบนหน้าจอ
นายอุสมันแจ๊มิงอายุสามสิบเก้าปี
คนที่ทำหน้าที่ขี่รถจักรยานยนต์บอมไปจอดทิ้งไว้ข้างสารทวดสบาย้อย
ซึ่งคนร้ายไม่ได้มีการปิดบังใบหน้า
มีพยานเห็นชี้ตัวได้อย่างชัดเจนคือนายอุสมัน
ซึ่งจากการตรวจสอบประวัติพบว่าในอุสมันนั้น
เคยเป็นคนดูต้นทางให้กับกลุ่มผู้ก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่
ก่อนจะผันตัวไปเป็นคนลอบวางระเบิด โดยเหตุการณ์ระเบิดในช่วง
ที่ผ่านมานั้นเคยถูกเชิญตัวไปซักถามแล้วสองครั้งแต่อุสมัน
นั้นให้การปฏิเสธแล้วก็ไม่มีหลักฐานเพียงพอในการจับตัว
เข้ามานะครับตอนนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนสภสบาย้อยกำลังสอบ
ปากคำทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้สอบปากคำพยานไปแล้วเก้าปาก
แล้วก็เตรียมรวบรวมหลักฐานออกหมายจับนายอุสมันกับพวกแล้ว
ก็ลงโทษตามกฎหมายต่อไปนะครับ